มาดูกันต่อกับข่าวดีของคนในวงการบันเทิงค่ะ

คลอดแล้วนะคะสำหรับลูกสาวคนแรกนะคะ
น้ำหนักก็ สองพัน นะคะ

โดยคลอดเมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม
ที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีที่โรงพยาบาลพญาไทค่ะ
ชื่อน่ารักนะคะเด็กหญิงทิพพาพุ่มแก้วนั่นเองนะคะ

อีกท่านหนึ่งนี่เป็นคู่รักที่ลุ้นทรหดมากนะคะ

เชิญเพื่อนดิฉันก็อาจจะต้องไปนะคะ

ศุกร์นี้ค่ะเลิกดีที่อาจารย์ช้างบอก

พี่อุ้มคือแบบด้วยความว่าดูแลตัวเองอยู่แล้ว

เรียกว่าอ๋อแต่งปุ๊บก็จัดงานปั๊บนะคะ
ก็ทางบันเทิงไทยรัฐก็ขอแสงคนนี้ด้วย

ก็ยังไงก็เดี๋ยวคนได้ดูภาพกันอยู่แล้วล่ะค่ะนะคะ

เคยไปพักโรงแรมของคุณบอลนะคะ
เชียงใหม่ก่อนที่จะเกิดเรื่องนะคุณผู้ชมค่ะ